พวกเราโหลดแล้วคุณราคาโหลดหรือยัง
โหลดแล้วเฮงฟันธง รายการ
ต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้
ทุกวัย

คารกรุงเทพ ทอล์กทะลุดาว สวัสดีค่ะ อีกครั้งหนึ่งคุณผู้ชมค่ะกับรายการทอล์กทะลุดาว

แขกเป็นใครคุยเรื่องอะไรอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่ง
แต่บางกลุ่มก็อยากจะเช็คดวงของเขาเอง

เป็นทายาทของราชนีลูกทุ่งชื่อดังฮะ
คุณพุ่มพวงดวงจันทร์ซึ่งเป็นประวัติศาสตร์ของคนไทยเหมือนกันว่า
เขาจากจากโลกนี้ไปยี่สิบกว่าปีแล้ว

ใช่ถือว่าเป็นเรื่องราวอมตะ
แล้วเป็นครอบครัวที่ทุกคนเนี่ย
เฝ้ามองมองตั้งแต่สามี

ตอนนี้กลายเป็นมามองลูกและสามีแทน
ซึ่งเขาก็มีข่าวข่าวตลอดว่าเป็น
กระทั่งคุณพุ่มพวงเนี่ย ได้จากจากโลกนี้ไปแล้วแต่ ทั้งสามีและลูกเหมือนสปอตไลท์ฮะ อืม

แล้วเราก็ได้ยินข่าวคราวมาเป็นระยะนะคะ
เรื่องราวในวันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งวัน
เราขอถามพูดคุยถึงเรื่องราวผ่านดวงด้วย
เอาล่ะคำถามที่อยากจะถามเหมือนกัน
ว่าน้องเพชรเนี่ยเป็นทายาทของคุณพุ่มพวง
แต่สิ่งหนึ่งที่น้องเพชรร้องเพลงมาตลอด
ทำยังไงน้องถึงจะดัง

แม่ทำท่ากระยิมยิ้มย่องนะ
ขอต้อนรับน้องเพชรภัควัฒน์ค่ะ
น้องเพชรสวัสดีค่ะลูกขาสวัสดี
เห็นมาตั้งแต่ห้าขวบเห็นตั้งแต่อยู่ในท้องเอางี้ดีกว่า
ตั้งแต่แม่ท้องเราก็จะเห็นมาตลอด
เป็นอีกหนึ่งคนที่เราจะเห็นเขาพัฒนาการการเติบโตของเด็กคนนี้มาตลอด

เป็นหนุ่มเต็มที่แล้ว กี่ขวบ น้องเพชร

น้องเพชรเป็นข่าวโด่งดังจากที่บอกว่าตอนนี้

คุณพ่อเนี่ยยกพินัยกรรมมรดกลิขสิทธิ์เพลงของคุณพึ่ง

ให้กับคุณดูแลหมดเลย คืออยากจะบอกว่า

ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเอกสารเรื่องลิขสิทธิ์

คือพ่อเขามอบเอกสารตรงนั้นให้ผมดูแล
ผมก็ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะไปในทิศทางไหนนะครับ
แต่ก็ต้องขอปรึกษาไปทางผู้ใหญ่ทุกท่านด้วยครับ
คือลิขสิทธิ์นี่คืออะไรบ้างฮะชีวิตของคุณแม่
หรือทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นพุ่มพวงดวงจันทร์หรือ

แล้วก็ลิขสิทธิ์เรื่องของชีวิต

ตายแล้วฉันถ้าเกิดฉันเกิดรุ่นเดียวกับเพชร
ฉันจะขอเกาะเป็นแฟนเพชรเลย
ตอนนี้เป็นเศรษฐีเลยว่าภายในพริบตา

ชะนีทั้งเมืองต้องอยากเป็นแฟนเพชรนะ
ถามจริง ๆมีแฟนมี คู่ครองมีภรรยาครับ
มีเป็นระยะระยะเป็นช่วง
ชัดมีเมียหรือยัง ไม่ไม่มีครับยัง
แต่ว่าคือตอนนี้ครับ
ประมาณ สามสี่ ปีที่ผ่านมา
คือรู้สึกเข็ดกับเรื่องของความรัก

ดีดี ยังไงครับ

ใช่ครับ ใช่ครับ เมื่อก่อน เราอาจจะแบบวุฒิภาวะ

ครับผมการตัดสินใจอะไรที่ผ่านมาทั้งหมด

ถ้าจะถามตรงไปสักหน่อยชอบผู้หญิ
ครับ ชอบผู้หญิงมีอายุไหม?

คือถ้าถ้าชอบแบบสเปคจริงครับ ก็รุ่นเขาอะ
ดวงของคนนี้แปลกครับพ่อหมอลักษณ์
ออกเป็นซิงเกิลก็ออกตอนสมัยยุคนี้

คุณก็ทำมาทุกยุคทุกสมัยของวงการเพลง

แต่ไม่รู้สึกว่าตัวเองประสบความสำเร็จอย่างเปรี้ยงป้าง
รู้สึกไหมลูกรู้สึกไหม ยัง

คือคนเขารู้จักเพชรในนามของลูกของคุณแม่นะครับ
แต่ยังไม่รู้ว่าเพชรร้องเพลงอะไรประมาณนั้นนะครับ
แม้กระทั่งเอาเพลงคุณแม่มาร้อง ก็ยังไม่เปรี้ยงปร่างครับ

อยากจะลองเช็คดวงสักหน่อยนึงว่า ทำไม ครับ
ทั้งที่ทายาทของคุณพุ่มพวงคุณพุ่มพวงนี้
ทุกระดับชนชั้น เป็นแฟนคลับของคุณพุ่มพวงครับ
แต่ทำไมลูก กลับไม่เปรี้ยงป้างเท่าแม่

เยอะๆเลย นี่เดี๋ยวเดี๋ยวดวงเศรษฐีไหมเนี่ย
ไม่ใช่เศรษฐีดวงไม่มีทางเป็นเศรษฐีเลย

ขอบคุณครับ
อย่างนี้ ก็เรียกว่าอยู่ดีๆได้ลิขสิทธิ์มาที่คุณพ่อยกให้ สาธุ

ท่านผู้ชมนะฮะช่วงนี้มีใครฮะที่มีโอกาสที่จะโชคหล่นทับแบบไม่รู้ตัวเองเลย

คือในคนเราเนี่ยมันจะมีโชคหรือไม่มีโชคเนี่ย

ว่าดวงเดิมเนี่ยมีดวงที่จะมีโชคอันนี้ไหม
ไม่ใช่แค่จรว่ามีโชคนะไม่ใช่สามร้อยถูกหวยนะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปรายการดีกว่าไหม

เอาอย่างนี้คุณผู้ชมค่ะมีเรื่องราวของน้องเพชรมากมายที่เราอยากถาม
คุณผู้ชมก็คงอยากรู้เช่นเดียวกัน
ต้องบอกว่าคนนี้เนี่ยผ่านเรื่องราวร้ายๆหนัก
หนักเกินอายุของเขาเนี่ยก็เคยผ่านมาแล้ว
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องฟ้องร้องกับคุณพ่อของตัวเอง
หรืออีกเรื่องหนึ่งก็คือข่าวที่โดนของเราอยากรู้มาก

เอาให้ทะลุทะลวงถึงดวงดาวเลยช่วงหน้าสักครู่ค่ะ
พ่อกับลูกมีปัญหากันอยู่กี่ปีอะฮะ ที่พ่อลูกไม่พูดกันเลยอะนะฮะ เก้าปีเต็มครับ พูดกันในศาลครับ
เคยสงสัยแล้วไปถามพ่อตรงๆบ้างไหม

คำถามที่คุณถามพ่อคุณตอนนั้นคือ

ดวงนี้โดนของหรือไม่ โลกสุดสวยอันแสนกว้างไกล
ในโลกทุกชีวี ยังต้องมีดินโรน